เด็นที่แชร์ในโลกโซเชียลกันมากเลยค่ะ

ครูคนนี้มีดีกรีเป็นพระเอกหนังด้วยนะ

ครูคนนี้ใช้ไม้กวาดตีลูกศิษย์นะคะ

เนื่องจากว่าไม่ยอมเก็บขยะออกนอกห้องเรียน
ก็เลยเป็นประเด็นที่คนวิพากษ์วิจารณ์กัน

เราอาจจะไม่ได้เห็นภาพหรอกแต่เสียงที่ฟัง
มันฟังแล้วมันเจ็บแทนจริง
แล้วเสียงเด็กแบบเสียงสั่นเลยอะ จริง

เต็มความยาวของคลิปนี้เจ็ดนาที
เอามาให้ดูนี่แค่เศษเซี่ยวส่วนหนึ่งเท่านั้น

ว่ากันว่าครูคนนี้เนี่ยอดีตเป็นพระเอกหนังด้วยนะแล้วก็ผันตัวมาเป็นครู
ทำโทษนักเรียนด้วยการใช้ไม้กวาดตีเด็กหญิงนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งที่กำลังทานอาหารอยู่ภายในห้องเรียน
คลิปที่ไม่เห็นภาพคือเป็นการแอบถ่ายก็เลยได้ยินแต่เสียงเนี่ยนะคะ
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปค่ะมีทั้งสิทธิ์เก่าสิทธิ์ปัจจุบันออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก
เกี่ยวกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้วประเด็นตามมาก็คือ
มีการเปิดเผยแชทหลุดของครูคนนี้กับนักเรียนในลักษณะที่ไม่เหมาะสมด้วย

เป็นช่วงที่ครูชายรายหนึ่ง
ได้รับมอบหมายให้ดูแลอาคาร
อาคารให้เรียบร้อยนะคะเป็นอาคารเรียน
ทีนี้ก็ขึ้นไปพบกับกลุ่มนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่ง
ประมาณสักเจ็ดถึงสิบคนกำลังนั่งทานอาหารอยู่บนห้องเรียน
ซึ่งก่อนหน้านี้ครูได้ตกลงกันกับนักเรียนเอาไว้แล้วว่าต้องดูแลความสะอาดด้วย
ทีนี้ตัวนักเรียนเองบอกว่ารู้แหละว่าทำไม่ถูก
ก็เลยยอมรับการลงโทษด้วยการตีมือคนละหนึ่งครั้ง
ไม่ได้ตีนักเรียนคนเดียวเจ็ดครั้งนะคะ
ระหว่างที่ครูทำโทษค่ะก็มีนักเรียนคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย
อัดคลิปแล้วก็ส่งต่อกันในกลุ่มเพื่อน
จนกลายเป็นเรื่องไวรัลแชร์กันไปในโลกโซเชียล

ก็เดินทางมาพบกับผู้บริหารเลย
สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงมายังไง
ได้มีการพูดคุยชี้แจงกันเป็นที่เข้าใจกัน
ไม่ติดใจอะไรเอาความอะไรกัน
ส่วนคุณครูรายนี้ค่ะก็ได้ทำบันทึกชี้แจง
พร้อมทั้งว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้ลงโทษแบบนี้อีก
นี่ก็คือทางผอนะคะได้อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นอกจากนี้ผอโรงเรียนยังชี้แจงต่อไปด้วยนะคะว่า
กรณีที่มีแชทไลน์ที่อ้างว่าเป็นครูคนนี้
กับนักเรียนหญิงพูดคุยกันในลักษณะที่ไม่เหมาะสม
เบื้องต้นยังไม่มีการยืนยันตัวตนนะคะว่า
ปลายทางที่คุยเป็นเด็กนักเรียนหญิงจริงหรือไม่
แต่ผู้สื่อข่าวเองก็พยายามโทรติดต่อ
เพื่อขอทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากคุณครูรายนี้แต่ยังติดต่อไม่ได้นะคะ
ก็คงจะต้องรอการชี้แจงให้ข้อมูลจากทุกฝ่ายต่อไป

บอกได้แค่ว่าเป็นพระเอกหนังตลกแนวอีสานอินดี้เรื่องหนึ่ง

ย้อนกลับไปดูน่าจะสืบได้ไม่ยากนะนะครับคุณผู้ชม